ทีนี้มาดูกรณีสาวธอมนะคะที่ทำร้ายร่างกายแฟนสาว

มีภาพจากพลเมืองดีที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือ

ก็นำตัวสาวธอมคนนี้นะคะไปฝากขังผลัดแรกนะคะ
ที่สารอาญารัชดาพิเศษเป็นเวลา สิบสอง วัน

เขายื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัว
ซึ่งสารท่านอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

ก็เดี๋ยวจะต้องมารายงานตัวต่อสารอีกครั้ง

ตำรวจนครบาลพหนโยธินนำตัวสาวธอมคนนี้
ที่ชื่อว่านางสาวกาญจนาสินประเสริฐ

ผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญา
ข้อหาทำร้ายร่างกายน้องฟาง
นางสาวพิมพิไลปักศรีอายุยี่สิบสองปี

ก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
สารอาญารัชดาเป็นครั้งแรก สิบสอง วันค่ะ
ก็คือตั้งแต่วันนี้นะคะ ยี่สิบห้า กรกฎาคม

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

พนักงานสอบสวนบอกว่าสำนวนคดียังไม่เสร็จนะคะ

แล้วก็รอผลตรวจสอบเรื่องของประวัติการต้องโทษ
ลายนิ้วมือของผู้ต้องหาก็ต้องไปตรวจสอบลายนิ้วมือด้วย
รวมถึงเรื่องของพยานหลักฐานอื่น
วันนี้ระหว่างการควบคุมตัวเข้าฝากขัง
พอสาวธอมผู้ต้องหาคนนี้ลงมาจากรถ
ก็ใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัย

ค่ะ คนก็ไปดูกันเยอะนะคะเนี่ยค่ะ
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะ
เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติกรรมข่มขู่พยาน

แล้วก็คดีมีอัตราโทษสูงด้วยนะคะ
แต่ว่าคุณแม่ของสาวธอมคนนี้

เป็นเงินสดหนึ่งแสนสองหมื่นบาท

สารพิจารณาคำร้องแล้ว

ก็นัดนางสาวกาญจนาสาวธอมคนนี้
มารายงานตัวต่อสารอีกครั้ง